ให้ดูหน้าจอก่อนคุณสืบสกุลคุณผู้ชมช่วยกันเล็งหน่อย
ว่าสิ่งที่มันไหว้อยู่ในน้ำตรงศาลเจ้าแม่หมอนทองเนี่ย

เนี่ยคนเห็นแบบเป็นดำแบบนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยนี่ใช่ตัวเงินตัวทองหรือเปล่า

แต่สรุปแล้วมันไม่ใช่ตัวเงินตัวทองนะมันคือลูกจระเข้ค่ะ
จราเข้เบบีนี่แหละคุณผู้ชม อ๋อยังไซส์เล็กอยู่

ใช่แล้วคุณคิดดูสิมันไหว้อยู่แบบนี้มีอยู่สามตัวนะ
ตัวประมาณสักฟุตนึงเท่าไม้บรรทัศน์นะคะแล้วแล้วคนที่เขาไปไหว้ที่ศาลเจ้าแม่นะ
มาเกาะขอบบ่อดูจราเข้แบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ปากคลองบึงบรเพชรที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ชาวบ้านที่เขาไปไหว้ขอพรสารเจ้าแม่หมอนทองเนี่ย
เขาก็ไปดูจราเข้กันแล้วเขาบอกว่าจราเข้มันก็ไม่ได้กลัวคนนะ
ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าเชื่อเลยว่าจราเข้เนี่ยเป็นบริวารของเจ้าแม่หมอนทอง
แล้วคนในพื้นที่เขาจะชินกันอยู่แล้วเห็นแบบนี้อยู่บ่อย
บางทีนะคนเขาออกไปหาปลาหลบพายุอยู่ตรงเกาะกลางบึง
จะเห็นจราเข้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
แต่ชาวบ้านเขาบอกถ้าเกิดใครมาไหว้ขอพรหรือว่ามาแก้บนกับเจ้าแม่นะ
แล้วเจอจราเข้แปลว่าเจ้าแม่รับรู้แล้ว

ตัวจิ๋วตัวคุณไม่มีเลขให้เหรอเนี่ยใกล้จะออกรางวัลแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่ายาวกว่าหนึ่งฟุตใช่ไหมมีอยู่สามตัว

เดี๋ยวออกมาจริงนี่โอ้โหผมจะเป็นเจ้าพ่อเลยนะ
สืบสกุลเดี๋ยวผ้าสามสีจะมาคล้องคอ